ถามคุณผู้ชมก่อนว่าคุณเชื่อไหมเรื่องในการเปลี่ยนชื่อแล้วปัง
คุณสองคนเคยเปลี่ยนชื่อกันไหมอะขวัญเนี่ยอาจจะยัง

ไม่ได้เปลี่ยนคำนำหน้าหมายถึงเปลี่ยนชื่อมาบ้างหรือยัง
เนี่ยแต่เป็นตามความเชื่อยิ่งคนอีทรงอีสานเขาเชื่อเลิกเลิกยามอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห

วงการลูกทุ่งก็หลายคนคุณผู้ชมเขาบอกว่าเปลี่ยนชื่อแล้วพาปังกว่าเดิมนะคะ
เริ่มกันที่คนแรกค่ะลูกทุ่งสาวสวยสุดเซ็กซี่หลิวอาจารยา
อันนี้ชื่อเก่าเขาที่เราเรียกติดปากใช่ไหม
เจ้าของเพลงฮิตฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายเมื่อคืนฝันไปว่าเป็นสะพ้ายนายก
โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงหลายปีค่ะมีผลงานให้ติดตามกันแล้วเยอะมาก
เรื่องสายมูพี่หลิวก็ไม่เป็นสองรองใคร
ว่างเมื่อไหร่เข้าวัดทำบุญขอพรเสริมดวงเสริมความปัง
ล่าสุดไปทำบุญด้วยการปล่อยสัตว์ค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็ต้อนรับชื่อใหม่ที่ปังกว่าเดิมจากหลิวอาจารยา

หริวรัชดา
แต่ว่าชอช้างสองตัว
นี่ความปังคุณผู้ชมค่ะนะคะรัชดาพรมเลิกนะคะ
แล้วนี่ต้องบอกว่าเขาทำบุญวันคล้ายวันเกิดด้วยนะคะ
อายุสามสิบเจ็ดปีอุ้ยหน้าเด็กมาก

ชื่อเขาก็ความหมายดีพี่แจ๊คมีความหมายว่า
ผู้มีสมบัติและความมั่งคั่ง

คุณนุษย์วิลาวันค่ะศิลปินอิสระสุดปังคนนี้นะคะ
ขอถือเลิกดีนี่เพิ่งเปลี่ยนเลย

อริยชาติที่เขาสนิทกันเนี่ยคุณผู้ชม

ซึ่งในครั้งนี้นะคะนอกจากจะมาพร้อมกับชื่อใหม่แล้ว

ชื่อว่าพร้อมเป็นคนใหม่ให้อ้ายวันนี้
นี่ไงเขียนในซองแบบนี้เลยนะคะ
นุชนันวันวิรานั่นเองค่ะ
เอาเป็นว่าก็รอดูแล้วกันนะคะว่าเพลงใหม่กับชื่อใหม่

ด้วยการเปลี่ยนชื่อเพื่อความปังของตัวเอง
จากเดิมที่ใช้ชื่อว่าดาราพัฒวินัน
เปลี่ยนมาเป็นชัชยาธวินัน
ที่แปลว่าผู้รอบรู้รวดเร็ว

จัดว่าวางตามดวงดาวเลิกเกิดแล้ว
วันเกิดลักษณะราศีอย่างดีงาม

สาวธัญญาปังเกินต้านทั้งงาน เห็นชัดมากนะ
และเรื่องหัวใจรวมถึงความรักครั้งใหม่ที่ตอนนี้กำลังเป็นสีชมพูหวานแหววแต๋วจ๋าไปเลย
ถือเป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ดีของสาวธัญญานะคะ
ยังไงก็ขอให้เธอเนี่ยปังดังยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ
ใจก็ปังงานก็ปังวู้ขนเลิฟ
ปรากฏว่ายอดมันเกินคนก็ได้ดูความหวานกันและกัน
แล้วเอฟซีเนี่ยก็พิมพ์ไปถามว่าคู่นี้สเตตัสอะไรนะคะน้องธัญฝั่งผู้ชายอะ

เขาก็ตอบว่าก็เป็นแฟนกัน ชนะตรงนี้ อุ้ยชนะตรงนี้
คู่นี้เขาคุยกันมาแล้วเลิศ
จำชื่อกันอีกครั้งหลิวรัชดา นุชนันวันวิลาแล้วก็น้องธัญญาเป็นชัชยาทวินันท์
จำชื่อใหม่กันได้เผื่อโทรไปจ้างงานกิ้งกลางจะได้ไม่งง